รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย ไม่รู้รถเข้ามาชนยังไงสนั่นเลยห้าคันรวด ผมเนี่ยกระเด็นออกจากรถตุ๊กคันที่มันโดนชนต่อไอ้คันที่สองมันลากผมผมไปกลิ้งอยู่ในใต้ โอ้โห
ข้างเนี้ยเลือดทั้งตัวตรงเนี้ย นี่แล้วนี่ตัว โอ้นี่มีรอยอยู่ คุณผู้ชมมีรอยฉีกอยู่เห็นชัดเลย เลย เขาทำใบส่งให้ไปผ่าตัดที่กรุงเทพเนี่ยเขาไม่ไปอะค่ะ
ห่วงคุณแม่ด้วย ค่ะห่วงแม่ด้วย
ว่าถ้าไม่สบายใครจะมาดูแล
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
สวัสดีครับ

เข้าสู่รายการนะครับที่เป็นเพื่อนใจเป็นเพื่อนสำหรับคนมีรายได้น้อยนะครับ
กับรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
เงินไม่มีวันหมดค่ะ

อยากได้เท่าไหร่ฝึกร้องมาให้เยอะค่ะ
สูงสุดสิบเพลงหนึ่งล้านบาท
คุณผู้ชมติดตามเรามาโดยตลอดก็คงจะทราบดีนะครับ
คราวที่แล้วเราทิ้งไว้ที่
หนุ่มผู้มีความกระตันอยู่หล่อเลี้ยงชีวิตคุณบุญช่วย

วันนี้มาลุ้นกันต่อเลยนะ
สำหรับใครที่รออยู่วันนี้มาถึงแล้วนะครับ
มาเอาใจช่วยเขาครับคุณบุญช่วย
คนขับตุ๊กที่มีความกระตันอยู่หล่อเลี้ยงชีวิตครับ
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ สวัสดีครับ

ครั้งที่สามแล้วที่เวที

เพื่อนนะฮะที่อยู่วินรถตุ๊ก

คุณรุ่งนะฮะมาเรียนให้คุณผู้ชมทราบอีกครั้งนะครับ
ทบทวนเรื่องราวของคุณบุญช่วยคุณบุญช่วยนี่
อาชีพขับรถตุ๊กนะครับวินอยู่แถว สถานีรถไฟนะครับสถานีรถไฟ
จังหวัดปราจีนบุรีมีหน้าที่ขับรถตุ๊ก
แล้วก็มีหน้าที่เลี้ยงคุณแม่ชะลอวัยเก้าสิบสี่ปีนะครับ
ซึ่งอยู่ที่บ้านคนเดียวเพราะฉะนั้นคุณบุญช่วยก็จะต้องทำงาน
แล้วก็เทียวไปเทียวมาวันหนึ่งหลายรอบครับห้าหกรอบ
เพื่อจะมาดูแลคุณแม่ป้อนข้าวป้อนน้ำต่าง
แล้วก็มีปัญหารายได้ไม่พอ นะครับ
รถขาดส่งงวดมาห้าเดือนแล้วเป็นเงินสองหมื่นกว่าบาททีเดียว
ถ้าไม่กลับไปวันนี้ไม่มีเงินไปให้เขาโดนยึดรถแน่นอน
ถ้าโดนยึดไปเนี่ยหมดทางทำมาหากินทำอะไรไม่ได้เลย
เงินที่ส่งไปแสนกว่าก็หายไปด้วยสาบศูนย์ไปด้วย
ก่อนหน้านี้เราเคยมีติดขัดอย่างนี้มาก่อนไหมหรือว่านี่คือ ครั้งแรกของเรา มีเป๊ะตลอดไหม ช่วงมาติดขัดเนี่ยห้าเดือนเนี่ย ครับ ครับ มันรายได้มัน ไม่คงที่เลยเหลือไม่ถึงร้อยแล้วเราจะเก็บ ห้า เดือนนี้ ใช่ไหมที่ ขัดสน
ห้าสิบยังไงเก็บไว้ค่ารถหยอดกระปุกก็ไม่พอ นั่น
ไหนจะค่า อาหาร ค่ากับข้าวค่าดูแลของแม่มันก็ร้อยกว่าบาท
เราก็ต้องหางานที่มัน พอได้รายได้ ร้อยกว่าบาทสองร้อยกว่าบาทก็ต้องเอาไปก่อน
แล้วก็จะขอร้องให้เขาว่าผมขอมีเวลาสัก สักสองสองเวลาก็ยังดี
ได้สักช่วงเที่ยงหรือช่วงบ่ายสามโมงก็ยังดี
มีเวลามาดูแม่ช่วงนี้ขอขอช่วงนี้
ซึ่งอย่างที่คุณบุญช่วยบอกมาเนี่ยมันคงไม่มีงานไหนหรอกครับ
ที่เขาจะให้มาอย่างนี้ก็คือวันหนึ่งต้องทำงานแปดชั่วโมง
คุณบุญช่วยขอกลับมาเนี่ยอย่างน้อยไปกลับมีสามชั่วโมงแน่นอน
หายไปละสามชั่วโมงใครเขาจะจ้างล่ะครับ

ต้องขับรถตุ๊กนี่แหละเป็นทางออกเดียว

เพราะฉะนั้นยังไงก็แล้วแต่ผมจะไม่ยอมให้ยึดเด็ดขาด
ตอนนี้เขาไม่ยึดแล้วล่ะยึดไม่ได้แล้วมีหกหมื่นแล้วนี่นะ
ห่วงแต่คนอื่นนะคุณบุญช่วยห่วงแต่คุณแม่
ทีนี้เราทราบมาว่าคุณบุญช่วยเองเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าแข็งแรงอะไรนะ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ ห้าสิบสองครับ

ผมเคยประสบอุบัติเหตุมาแต่ผม ไม่เคยพูดให้ แบบยังไงผมทนนะ
ผมนั่งอยู่ในรถตุ๊กเนี่ยในระหว่างนั้นตีห้าพอดี
ไม่รู้รถเข้ามาชนยังไงสนั่นเลยห้าคันรวด โอ้โห

อยู่ตรงกลางเลยผมเนี่ยกระเด็นออกจากรถตุ๊ก
แล้วรถที่มันคันที่มันโดนชนต่อไอ้คันที่สองมันลากผม
ผมไปกลิ้งอยู่ในใต้รถปิกอัพคันที่ไม่ได้ชนน่ะ
ไปกิ้งอยู่เป็นระยะทางเกือบสามสิบเมตร
กิ้งตุ้งตังตุ้งตังหัวผมอะไรแต่ผมไม่รู้แล้ว
สักพักพอมันจะหยุดรถ ผมก็ตะกายออกมาได้
แต่ตอนนั้นแขนผมไม่รู้แล้ว แขนกระดิกไม่ได้ปวดไปหมดเลย
แล้วข้างนี้เลือดทั้งตัวตรงนี้ทั้งหมดเลยครับ
ขาเขอทั้งหมดเลยแล้วตรงนี้ฉีกฉีกจากนี่มาถึงเนี่ยเนี่ยรอย
โอ้นี่มีรอยอยู่คุณผู้ชมมีรอยฉีกอยู่เห็นชัดเลย เนี่ยนี่แล้วนี่ด้วย เลยเลยเย็บประมาณ ยี่สิบเข็มได้
ผมก็พาไปหาโรงพยาบาลเขาบอกว่ากระดูกต้นคอเคลื่อน
แล้วไหล่หลุดซี่โครงข้างที่แปดล้าว

วันที่ห้าพฤศจิกาห้าเก้า

ผมก็นอนไปไหนไม่ได้ทำอาหารกินไม่ได้
ก็ได้ภรรยา

แล้วทางที่เขารถชนเขาก็มาเยียวยา
ก็ได้เงินตรงนี้มาได้กินได้ใช้ไป
แล้วก็พอเขาให้มาเป็นก้อนช่วงนั้นเราไม่เคยติดค้างรถ
เขาให้มาทีสี่พันหกพันผม
ก็รวบรวมไปให้รถเหลือเท่าไหร่ก็ไว้ซื้อยา
แล้วมันพอไหมกับค่ารักษาเนี่ยคุณบุญช่วยไม่พอ
ถึงไม่พอก็ยังดี ดีว่าเขายังมีความเป็นมนุษย์ที่เมตตา
ต่อที่คู่กรณีเขาก็มาเยี่ยมเยือนตลอด
แต่ผมก็ต้องทนเอาเพราะว่ามันขับรถไม่ได้
นานไหมทำงานไม่ได้ไปกี่เดือน

แม่นี่ถามภรรยาดีกว่าเนอะ
คุณรุ่ง แน่นอนล่ะค่ะคนที่เป็นสามีภรรยากันก็ย่อมมีความห่วงใยความรัก

ช่วงรถชนไหลหลุดนะแผลเลือดท่วมแล้วไม่มีใครมาดูเลยอะ
เลือดทั้งตัวเสื้อผ้ากระเป๋าที่เขาใส่สตังค์มาเนี่ยขาด
ขาดจนเลือดติดหมดทุกอันเลย
เสื้อผ้านี่เละทั้งชุดถอดทิ้งเลยอะ
ก็อยากให้เขาดูแลตัวเองดูแลแม่ให้ดีแค่นั้นแหละ
ก็มีก็เยียวยากันนิดหน่อยไปอะไรอย่างนี้
เราก็ไม่ได้มีให้เขาเป็นก้อนหรอก
ก็ช่วงเขาไม่มีกินก็ต้องแบ่งกันไป

ข้าวสารจะหุงเขาก็ไม่มีกับข้าวน้ำปลาอะไรก็ไม่มี
พาแม่อยู่ยังไงอดอดยังบอก
แต่เขาก็พยายามพอได้มาก็รีบไปซื้อเป็นห่วงแม่
รุ่งคะตอนนี้พี่รุ่งทำงานอะไรอยู่?
พี่ก็เลี้ยงหลานค่ะอยู่บ้านดูแลแม่
แม่ป่วยเป็นโรคลิ้นหัวใจรั่วค่ะ
แล้วน้องสาวก็ผ่าตัดหัวใจมา
ก็มีอยู่สองคนที่ป่วยอยู่บ้านนะคะก็ต้องดูแลเขา
แล้วรายได้ของพี่ลุงมาจากไหนอะคะ
ก่อนพี่จะมาอยู่กับเขาพี่มีลูกมาก่อน
พี่มีลูกสาวลูกสาวก็ให้พี่ใช้เป็นรายเดือน

พี่ก็พอใช้จ่ายในบ้านอยู่
จากเรื่องที่เคยประสบอุบัติเหตุนะด้านสุขภาพ
พี่บุญช่วยเขามีปัญหาด้านสุขภาพอื่นอีกไหมคะพี่รุ่ง
เขานะปวดต้นคอปวดเข่า
เขาต้องฉีดยาเข็มละร้อยเวลานี้หมอไม่ฉีดให้แล้ว
หมอกระดูกเขาฉีดยาเยอะมาก
เห็นบอกว่ากระดูกคอเคลื่อน ซึ่งมันต้องใช้เวลานะ ค่ะ

มันไม่ได้เคลื่อนอย่างเดียวนะคะมันเสื่อมมาก่อนแล้ว
มันเสื่อมด้วยหมอเขาส่ง
เขาทำใบส่งให้ไปผ่าตัดที่กรุงเทพเนี่ยเขาไม่ไปอะค่ะ
ถ้าผ่าตัดมันต้องพักนานเขาก็ไม่ยอมไป

ห่วงแม่ด้วยว่าถ้าไม่สบายใครจะมาดูแล
แม่นี่อันดับหนึ่งเลยเขาจะห่วงตลอด

นี่เป็นสาเหตุที่พี่รุ่งรัก สามีหรือเปล่า
สงสารรักสงสารค่ะ
ความสงสารที่อยู่ ได้ทุกวันนี้ค่ะ

แล้วตัวเองเหลือค่อยกินไม่เหลือก็ไม่เป็นไร

แต่ถ้าได้เงินไปจากรายการเราวันนี้แปดหมื่นเนี่ย
ถ้าไปหาหมอพอจะได้ไหมคุณบุญช่วย
พี่บุญช่วยมีบัตรสามสิบบาทรักษาทุกโรคไหม?

แต่ว่าทีนี้หนูรู้ว่าพี่บุญช่วยตอนนี้คือไม่ได้อยากไปทำอย่างอื่นหรอก
คือเมื่อใดก็ตามที่ตัวเองต้องไปรักษาไปนอนโรงพยาบาลก็มีจิตห่วงแม่
ว่าใครจะปฏิบัติพัดวีห้าเวลาแปดเวลาที่เราทำอยู่
ก็เป็นอาชีพเดียวที่จะทำให้สามารถกลับมาดูคุณแม่ได้
ก็ต้องขับตุ๊กนี่แหละครับทำอย่างอื่นไม่ได้เด็ดขาด

พี่บุญช่วยเงินแปดหมื่นสำหรับพี่บุญช่วยเนี่ยถือว่าเยอะไหมคะ
เยอะครับผมเยอะมากด้วย
อย่างน้อยก็ หลักเลยก็เรื่องรถมาทำบ้าน ให้มันดูดีหน่อย
ไม่ผุบไม่พังลงไปก็ค่อยชั่วแล้วแต่เราก็ต้องหาซื้อมือสองเอาหน่อย
ต้องซื้อมือสองถึงจะได้เยอะได้ของเยอะ
สังกษีมือสองอาจจะได้ประตงประตูมือสองมาให้มันแข็งแรงหน่อย

ถ้าทำได้จริงอีกเพลงหนึ่งเพลงหน้าก็จะเป็นตามเป้า
ถ้าได้แปดหมื่นจริงถือว่าสวรรค์เลยไหมพี่บุญช่วย
โอ้โห สวรรค์ส่งมาบันดาลรายการร้องได้ให้ล้านจริงครับ
เราจะมาเริ่มสารฝันกันต่อเลยในเพลงสุดท้ายที่คุณบุญช่วยตั้งไว้
แต่ไม่ใช่เพลงสุดท้ายสำหรับคุณบุญช่วยบนเวทีแห่งนี้นะครับ
เพราะถ้ายังร้องไม่ผิดก็จะร้องไปได้เรื่อยเงินก็จะมากขึ้นเรื่อยนะครับ
ถ้าทุกคนพร้อมนะครับมาฟังอินโทรเพลงที่ห้าเพลงที่มูลค่าแปดหมื่นบาท มาเลยครับ
อินโทรเพลงที่ห้ามูลค่าแปดหมื่นบาทเพลงนี้ สร้างรอยยิ้มในหัวใจของพี่บุญช่วยได้บ้างไหม หวานเลยไหมฮะ ได้ได้

ท่านยม ท่านยม

ถ้าจะยมพระบาลก็ไม่ได้

โอ้ยสบายแฮ
แต่คุณบุญช่วยครับ
ทางเลือกของคุณบุญช่วยยังมีอีกมากมาย

หรือสู้ต่อก็ยังมีตัวช่วยอีกหนึ่งตัวซึ่งในนั้นยังมีได้ฟังเพลงต้นฉบับ
ยังมีร้องผิดได้หนึ่งคำซึ่งสองอันนี้
ร้องผิดได้หนึ่งคำเนี่ยโอ้โหเข้าเลย
ยังมีโทรหาคนรู้จักและเปลี่ยนเพลงนะครับมันยังเหลืออยู่สี่ตัวนี้
แต่ถ้าทำได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งตัวช่วยนะเพลงหน้าแสนนึง
ครับตัดสินใจให้ดีวางแผนดีทุกอย่างไม่มีอะไรได้มาง่าย
มันต้องใช้ความสามารถใช้สติใช้ไหวพลิบปฏิพันธ์ทั้งหมดที่เรามี
เอามาใช้วันนี้นะครับคุณบุญช่วยขอให้โชคดีกับทุกการตัดสินใจของคุณบุญช่วยนะครับ
ฟังอินโทรไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่ห้ามูลค่า แปดหมื่น บาท
คุณบุญช่วยครับ คุณบุญช่วยจะสู้หรือจะหยุด

เหลือเลือกได้อีกหนึ่งแผ่นป้าย

ช่วยจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

แม่รอบครอบดีจริงนะฮะ
อยากได้อะไรร้องผิดได้หนึ่งคำ

เพราะฉะนั้นเลือกให้ดีเลือกไปแล้วนะฮะ
แผ่นคือแผ่นที่๑กับแผ่นที่สอง

อยากได้ร้องผิดหนึ่งคำค่ะ
มาดูกันนะครับว่าจะเลือกตัวช่วยได้ดั่งใจอีกหรือเปล่านะครับ
เขาเลือกมาแล้วสองแผ่นได้ดั่งใจทุกแผ่นเลยนะครับ

ตัวช่วยแผ่นที่หกก็คือ
ร้องผิดหนึ่งคำร้องผิดหนึ่งคำร้องผิดหนึ่งคำร้องผิดหนึ่งคำ
บุญช่วยเลือกมาแผ่นที่หกนี่นะครับร้องผิดได้หนึ่งคำครับ
อันนี้เป็นเจ้ามือหวยนี่ผมไม่เล่นด้วยนะ
ร้องผิดได้หนึ่งคำหมายความว่าเพลงที่คุณจะร้องต่อไปนี้ถ้าคุณบุญช่วยร้องผิดไปหนึ่งคำก็จะถือว่าไม่ผิด
แต่ดีที่สุดอย่าพยายามร้องผิดดีกว่า
อย่าลืมจุดอื่นที่น่าเป็นห่วงด้วยนะคะ ได้นะจุดอื่นด้วยนะ
พร้อมนะครับคุณบุญช่วย ขอให้โชคดีนะครับ
มาถึงเพลงที่ห้านะครับเพลงนี้มูลค่า แปดหมื่น บาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่ห้าเพลง มาครับ

เรียกพี่ได้ไหม
หมื่นห้า ถ้าเรียกอา ลดมา พัน
เรียกลุงเลิกกันไม่ให้สักพันแน่นอน
ที่ขาวเหมือนดังดอกอ้อโดนต่อมันต่อย
ขอบตามันย้อยไม่ค่อยพักผ่อน
เรี่ยวแรงดีไม่มีย่อหย่อนแน่นอนขวัญตา
กินกล้วยน้ำว้าครึ่งหวีทุกวัน
เกิดนานไป นิดหัวใจยังหนุ่มกระช่วยกระชุ่ม
ชการอยู่ได้เพียงแค่สอง
หมื่นวันท่านยมมาบาลจะให้ไปไหน ก็ ไป
อยากขอร้องให้น้องเรียกพี่ฝืนใจเอาหน่อย
คนหนุ่มเหลือน้อยขอกำลังใจ
ถ้าเรียกลุงเรียกตาที่ไรหัวใจจะวาย
แทบหมดความหมาย ของชายชาตรี ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต